เมื่อวานมีข้อมูลจากรายการถามตรงของคุณจอมขวัญ
โทรไปสัมภาษณ์เด็กวัย สิบเจ็ด ปีกับ สิบสี่ ปีที่ถูกบังคับค้ากาม
บอกว่าเปิดเผยข้อมูลน่าตกใจนะคุณ
เล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นมาประมาณหนึ่งปีที่แล้ว
มีตำรวจมาซื้อบริการในพื้นที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศร
จากนั้นสองคนนี้ก็เข้าไปในห้อง

นึกว่ามีตำรวจคนเดียวที่ซื้อบริการเข้าไปในห้องพบมีผู้ชายถึงห้าคน
เข้ามาบรุมเข้ามาบีบเข้ามาจับตัวลวนลาม
โดยอารมณ์รุนแรงบอกแบบนี้
หลังจากนั้นก็โยนเงินให้แล้วก็ออกไปจากห้องนะครับ

เคยขายบริการทางเพศให้กับข้าราชการ
ถึงในบ้านพักข้าราชการ
ทั้งเวลากลางวันและกลางคืน

ส่วนทางด้านของรองประหลัดกระทรวงยุติธรรม

ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการ
คือรองประยูนเมื่อวานได้ลงพื้นที่
นะครับลงพื้นที่ที่จังหวัดแม่ห้องศร
ขณะที่ทางด้านของอาจารย์วันลบตังค
ประธานคณะกรรมาธิการสังคมกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสของสนช ก็แสดงความคิดเห็นถึงกรณีนี้ด้วยนะครับโดยบอกว่ากรณีนี้ยังไม่มีข้อสรุปจึงต้องถือว่าผู้ถูกกล่าวหานี่ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
แต่ด้วยตำแหน่งทางข้าราชการที่สูง
ทำให้ถูกจับตามองแล้วก็เป็นเป้าทางสังคมได้ง่าย
ซึ่งเชื่อว่ากรณีแบบนี้มีอยู่ทุกจังหวัด
แต่ที่ไม่ถูกเปิดเผยเนื่องจากอาจยอมความ

หรือว่าผู้เสียหายไม่กล้าออกมาพูดความจริงนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าไม่ได้มีเฉพาะเพศหญิงเท่านั้นที่ถูกค้าประเวณี
พร้อมระบุด้วยว่าอนาคตทางราชการของผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศร
น่าจะจบลงแล้วเพราะไม่เพียงแต่กฎหมายของไทย
ที่ขึ้นชื่อว่ารุนแรงติดอันดับโลกในเรื่องการละเมิดทางเพศจะเอาผิด
แต่แรงกดดันรวมถึงพลังทางสังคมที่มีความรุนแรงเนี่ย
น่ากลัวกว่าในการกดดันให้รับผิดชอบ
แล้วก็เรื่องของจัญญบันแล้วก็สังคมได้ตัดสินไปแล้วนะครับ
ทางด้านของพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เปิดเผยถึงกรณีผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศร
ถูกกล่าวหาผัวพันการค้าบริการเยาวชนที่แม่ห้องศรเนี่ยนะครับ
บอกว่าตอนนี้นายกฤษฎาบุญราชประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ได้สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
ซึ่งหัวใหญ่ของกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง

ลงพื้นที่ไปแล้วนะช่วงนี้ลงพื้นที่ไปก่อน

และรายงานผลขึ้นมาให้ทราบโดยเร็วเบื้องต้น
ภายในสัปดาห์หน้าต้องรู้ผลแล้วนะ
หากผลสอบเพราะว่ามีข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทย

จะดำเนินคดีตามกฎหมายทุกคน

แล้วก็จะลงโทษขั้นสูงสุดตามกฎหมาย

หากเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์และยาเสพติดนะครับ
เมื่อวานทางผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศรคนปัจจุบันนะ

บอกว่าตอนนี้ทางหน่วยบนเขาบอกว่า

กลัวว่าจะเป็นเรื่องขยายความไป
ต้องรอให้คณะกรรมการตรวจสอบเท่านั้นนะครับ
เราก็ถามทางด้านของรองประยูน
ท่านรองประหลัดที่เป็นคณะกรรมการ
ถามว่าเอ๊ะแล้วจะตรวจสอบไปถึงผู้ว่าคนเก่าหรือเปล่า
เพราะผู้ว่าคนเก่าตอนนี้ย้ายไปอยู่เป็นผู้ว่าอุตรดิษฐ์แล้ว

คือตอนนี้คนที่ถูกพาดพิงคนเดียวก็คือผู้ว่าคนปัจจุบัน

แล้วก็เกิดความจริงมากที่สุด
แล้วถ้าความจริงเป็นอย่างไรปรากฏอย่างไร

นอกจากจะสอบเรื่องของที่มีส่วนรู้เห็น

ก็ต้องสอบเรื่องของรู้เห็นเป็นใจ
ทำเป็นมองไม่เห็นเกี่ยวกับขบวนการค้ามนุษย์เกิดขึ้นในพื้นที่ด้วยหรือเปล่า
เพราะย้ำว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะเป็นจังหวัดเล็ก ๆ เท่านั้นเองทำไมถึงดูแลไม่ทั่วถึง แล้วก็ต้องดูต่อไปนะฮะว่าการจับกลุ่มครั้งนี้นะครับจะเป็นโมเดลสำหรับ
การแก้ปัญหาค้ามนุษย์ในจังหวัดอื่น ๆ หรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นห่วงเรื่อง tier สามเลยนะผบตรบอกไม่ต้องห่วง tier สาม
เพราะว่าเขาดูเรื่องของความตั้งใจของรัฐบาลนะครับ